ภาคใต้ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมถือว่ายังน่าเป็นห่วง
บางพื้นที่เนี่ยน้ำเริ่มลดแล้วนะคะแต่บางพื้นที่เนี่ยอีกนานเลย
แล้วก็ล่าสุดที่นครศรีธรรมราชมีรายงานผู้เสียชีวิตจาก
เหตุการณ์น้ำท่วมแล้วด้วยค่ะ
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่ ญาติญาตินะคะพาร่างของเด็กหญิงวันฤดีลักษณาอายุสี่ขวบออกจากบ้านที่มีน้ำท่วมขังเกือบสองเมตรอะค่ะ
คือน้องเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านกับพี่ชายบนชั้นสองเพราะว่าชั้นล่างถูกน้ำท่วมหมดเลย
พ่อแม่ก็ออกไปทำงานข้างนอกทีนี้เด็กหญิงวันฤดีเนี่ยน้องไปยืนอยู่ข้างบนเพราะว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาสูงมากค่ะสองเมตร
แล้วน้องพลาดค่ะตกลงไปในน้ำจมหายไปเลยพี่ชายก็รีบตะโกนบอกเพื่อนบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีค่ะ ถึงจะเจอร่างของน้อง แม่ที่รอดูลูกอยู่ก็หวังแหละว่าลูกจะไม่เป็นอะไร แต่ สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ แม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะครับ
ที่นครศรีธรรมราชตอนนี้เนี่ยยอดรวมเนี่ยสิบห้าศพนะฮะใช่ค่ะซึ่งน้องก็คือหนึ่งในสิบห้าศพ
ถูกต้อง อีกหนึ่งศพค่ะคือนายพงศธรใจสว่างอายุสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอสิชนนะคะ
วงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เลยนี่ค่ะนายพงศธรเขาเดินออกจากโรงงานแห่งหนึ่งตอนตีสี่ครึ่งใส่เสื้อกันฝนถือร่มมีไฟส่องสว่างบนหัวแล้วหายตัวไปเลยค่ะ
ข้อมูลบอกว่าน้องคนนี้นายพงศธรคนนี้เขาเรียนอยู่ปวส
หนึ่งช่วงหัวค่ำเขาไปช่วยขนของหนีน้ำท่วมในโรงงาน
ค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้ววงจรปิดที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยคือช่วงที่น้องกำลังจะเดินกลับบ้านตอนตีสี่ครึ่ง
แต่สรุปแล้วน้องเจอน้ำป่าซัดลงคลองค่ะแล้วน้องว่ายน้ำไม่เป็น
เสียชีวิตเลยค่ะ ถูกต้อง มาเจอศพเย็นนี้ โอ้โหโชคร้ายมาก
คือตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมถือว่าหนักหน่วงจริงนะคะ
ปพเองค่ะขึ้นฮอของกองทัพภาคที่สี่
บินสำรวจสภาพความเสียหายบนเขาห้วยแก้วในอำเภอศรีชน
ตอนนี้เนี่ยนะคะน้ำป่าเนี่ยซัดเส้นทางขาดไปสามจุดแล้ว
ถือว่าอำเภอศรีชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยค่ะ
มีชาวบ้านที่อาศัยบริเวณหุบเขาห้าสิบครัวเรือน
พอฮอบินไปถึงเนี่ยก็บินลงที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
แล้วก็นำเอาถุงยางชีพช่วยเหลือประชาชนนะคะ
แล้วก็จะมีการวางแผนซ่อมแซมถนนและสะพานที่ขาดโดยเร็วด้วย ครับ
ส่วนวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ภาพคุณตาคนนึงนี่นี่ภาพนี้ ครับ
คุณตาแกนั่งถอดเสื้ออยู่บนหลังคาบ้านค่ะ

ส่วนข้างล่างที่เห็นนี่ไม่ใช่พื้นนะคะน้ำค่ะ
น้ำมันท่วมถึงหลังคาบ้านเลย
อีกนิดนึงก็ถึงคุณตาคือมิดหลังคาแล้วอะค่ะ
คือหลายคนบอกโอ้โหเขาจะอยู่กันยังไงอะ

แล้วแกคงจะหนีไม่ทันแกก็ต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงอย่างเดียว
ความช่วยเหลือ ออกไม่ทันแล้วจริงจริงค่ะ ออกไม่ทันแล้ว ครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่บ้านคุณตาท่านนี้นะคะ
อยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ฮะ
ตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะครับโชคดีจริงจริงนะคะ
รถเป็นปกติแล้วคุณตาแกชื่อคุณตาเสวียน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
มากลองฟังเสียงคุณตาแกเล่าเหตุการณ์สิ
นี่ถึงจะไม่รอดเลย ถึงทำ
เรือทีนี้ต้อง ลำมาหน่วยงานรู้ประตูว่าหน่วยงานทีนี้ วายมาช่วยข้าวไม่จะได้กินล้านป่านุ่มไม้ตรงนั้น จะกินนุ่มมันแหละตอนอยู่ข้างบนนั้นผม ไม่คิดอะไรไม่ทุกเลยนี่นึกว่าชีวิตผมกับผมจะไม่รอดอยู่แล้ว

ผมอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วน้ำไม่เคยถึงระดับนี้ที่ขั้นนี้ที่ครับ
เดี๋ยวคุณตาแกบอกไม่รอดแล้วแน่เลย
เกิดมาเจ็ดสิบสองปีไม่เคยเจอน้ำระดับสูงขนาดนี้
ซึ่งถามถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชตอนนี้นะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งเป็นสิบห้าศพแล้วนะคะครับ
เป็นผู้ชายเจ็ดศพผู้หญิงแปดศพแล้วคนที่อายุน้อยที่สุดก็คือ
น้องเด็กหญิงวันฤดีวัยสี่ขวบที่น้องพลัดตกลงไปจากหลังคาบ้านนั่นนะคะ

เหลือคือรอน้ำที่จะไหลไปแล้วก็ลงสู่ทะเล
แต่ว่าจังหวัดที่ใกล้ทะเลตอนนี้ก็รับศึกเลยตอนนี้

สุราธานีก็ยังคงวิกฤตอยู่หลายจุดนะคะ

มีเจ้าของฟาร์มวัวเนี่ยต้องเอาลูกวัวที่เพิ่งเกิดมาได้สิบสามวัน

ไม่งั้นมันตายแน่นอน

นี่ก็ยังดีนะที่เขายังมีอารมณ์ขันกับสถานการณ์ตอนนี้

แต่ว่าชาวภาคใต้จะเจอแบบนี้ทุกปีตอนปลายปี
เพียงแต่ว่าปีนี้มันมาเร็วแล้วมาเยอะ
มาหนักมากนะคะวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ

ใช่น้ำท่วมหนักมากต้องเอาลูกวัวหนีน้ำท่วมมาเลี้ยงบนบ้าน

เพราะกลัวว่าลูกวัวเพิ่งเกิดสิบสามวันจะทนแช่น้ำไม่ไหวแล้วตายไปก่อน
ส่วนแม่วัวแล้วก็วัวที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเป็นพันบรามันนะคะห้าตัว
ก็เลี้ยงไว้ในคอกที่ทำเอาไว้สองระดับ
คือมันก็ยังไม่ท่วมถึงหัววัวหรอกแต่มันก็ต้องยืนแช่น้ำอยู่ดีไง
แต่เอาลูกวัวขึ้นมาตรงนี้ก่อน ครับ ใช่ค่ะ อะอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมคะ
อยากให้ไปดูเอาไว้ไปอุทาหรณ์ด้วยนะคะ ครับ เวลาเราเจอถนนที่แบบน้ำมันท่วมขังเนี่ย อ่า
ไปคิดนะว่าไปได้ เตือน ดูภาพข้างหน้า ข้างหน้าดูเหมือนกับ
คงจะเป็นน้ำน้ำติดริมถนน เออแต่ถ้ามีคนเตือนแล้วว่าอย่าไปเนี่ย
ก็ไม่ควรไปนะคะไม่งั้นจะเป็นแบบกระบะคันนี้ เรียบร้อย รู้เรียบร้อยอยู่แล้ว
คือนี่ตรงนี้ยังไม่ได้เลิกที่ เลยนะ ลอยเลี้ยว

เห็นไหม โน่นอะปลาลงนู้นทีนี้ อ่าพอลงนู้นเรียบร้อย.

เลยยำลื้อ

รับรองได้เลยโรงงานไม่มีเดียวเลย

บอก

ไม่งั้นไม่รอดเพราะว่ารถจมลงไปแล้วเห็นไหมคะ

ในรถกระบะเนี่ยใช่รถพ่วงเขาขับไปเขาก็
คือรถมันสูงไงใช่ไหมบรรทุกพ่วงเขาก็ไป

เราก็แหมเป็นกระบะแหละเราก็คิดว่าคงไปได้เหมือนกันละมั้ง
มันไปไม่ได้นะคะเพราะพอถึงตรงกลางน้ำมันลึกมากค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่นายอานิรุธด้วงโยธาค่ะ
อุ้มนางชมพูนุษย์ถิ่นบ้านใหม่ภรรยา

อันนี้อีกเหตุการณ์แล้วนะฮะ อีกเหตุการณ์แล้วนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วค่ะ
น้ำเนี่ยลึกหนึ่งเมตรนะคะครับ
ก็ต้องอุ้มภรรยาลงมาแล้วค่ะแล้วก็นำขึ้นรถสิบล้อส่งโรงพยาบาลไป

ต้องขับรถพาภรรยาไปโรงพยาบาล

แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมสูงด้วย

ก็ถูกน้ำซัดจนรถตกลงไปข้างทาง

มาทุบกระจกรถเอาตัวเองกับภรรยาออกมา
แล้วก็เนี่ยค่ะต้องรีบพาภรรยาส่งโรงพยาบาล
เพราะภรรยาก็ปวดท้องจะคลอดลูกด้วย
แต่เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ